คุณผู้ชมมาดูเรื่องร้อนของการเมืองกันหน่อยนะครับ
ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าที่สุดแล้วการเลือกตั้งเนี่ย
มันมีการเลือกตั้งวันไหนอย่างไรกันแน่นะคะ
มาดูหมัดต่อหมัดที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ระหว่างอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัฒน์

คือก่อนหน้านี้นายยงยุติยภัยรัฐอดีตแก่นำพักเพื่อไทย
จำได้ไหมคะยุดตู้เย็นแล้วก็ปัจจุบันเป็นแก่นำพักเพื่อชาติ
เขามีการออกมาบอกว่าเสนอให้คอสช ตั้งโต๊ะเจรจา
เพื่อความปลองดองกับนายทักษิณชินวัฒน์

ทีมข่าวเอาประเด็นนี้ไปถามพลเอกประวิทธิ
พลเอกประวิทย์ท่านบอกว่าก่อนที่จะมาปลองดองเนี่ย
ให้ทักษิณ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของไทย
ตามกฎหมายก่อนดีไหมคอสชช่วยอะไรไม่ได้นะคะ
ทีนี้หลังจากที่ท่านให้สัมภาษณ์แบบนี้
คุณทักษิณค่ะทวิตโต้กลับเลยนะคะ
ถามว่าทวิตว่าอะไรจับใจความได้ประมาณนี้ค่ะ
ป้อมบอกให้ผมกลับเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย
ทั้งที่ป้อมส่งคนของป้อมเข้าไปนั่งทั้งนั้น
ผมว่าป้อมทำเรื่องของตัวเองให้เคลียร์ดีกว่าไหม
เอาเด็กหน้าห้องป้อมออก
แล้วปล่อยให้คนอื่นเข้าพิจารณาเรื่องนาฬิกายืมเพื่อนแทน
เพราะกระบวนการยุติธรรมแบบป้อมมันหมดความหมายหมดความน่าเชื่อถือไปแล้วค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมกราฟิกข้อความนี้เลยค่ะ
ที่เป็นประโยคร้อนประโยคเด็ดที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ
ทวิตโต้กลับพลเอกประวิทย์นะคะ
โดยเฉพาะกระบวนการยุติธรรมป้อม
คุณผู้ชมตีความหมายเอาเองนะคะว่ากระบวนการยุติธรรมป้อม
หมายถึงอะไรป้อมเนี่ยคือชื่อเล่นของพลเอกประวิทย์นะคะ
ทีนี้ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราไม่ปล่อยให้ประเด็นนี้ปล่อยผ่านไปนะคะ
ดักรอสัมภาษณ์ท่านเลยค่ะนี่นะคะเดินทางลงมาแล้วนะคะ
นักข่าวจิ้มไมค์ถามเลยค่ะ

กระบวนการยุติธรรมป้อมค่ะ

เขาบอกว่าป้อมก็ไปไปหาทางสีมันนี่

ไปถามเขาเอง
อ๋อไม่คุยคุยเรื่องอะไรอะ
จะคุยยังไงจะคุยยังไง

ใครใครไปบอกว่าขบวนการพูดคุยใคร

แล้วสายสัมพันธ์เตรียมฐานด้วยกันยังสามารถคุยกันได้ไหมครับ

มันคนละเรื่องกันนะเรื่องของพี่น้องก็เรื่องของพี่น้องสิ

เรื่องของพี่น้องแต่เขาไม่รับถือเราเป็นพี่หรอก

ก็เรื่องเรื่องของการทำงานเรื่องของนั่นก็ว่าไป

แต่ท่านยังมองคุณทักษิณเป็นน้องอยู่หรือเปล่า
ก็ รุ่นน้องแต่ไม่ได้เป็นน้อง
เป็นรุ่นหลังรุ่นหลัง
เดือดไหมคะ ปุดปุดปุดเลยนะคะดรทักษิณทวิตข้อความ ปุดปุดปุด ปุดปุด
กระบวนการยุติธรรมแบบป้อมๆวันนี้บิ๊กป้อมโต้กลับก็เป็น
เรื่องของไอ้ทักษิณสิขออนุญาตนะคะอันนี้ท่านพูดนะคะ
แฟนคลับท่านทักษิณไม่ต้องทวิตด่าดิฉันนะคะ
ค่ะนอกจากบิ๊กป้อมเนี่ยถูกถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องของป้อมแล้วเนี่ยนะคะ
คำว่าป้อมเนี่ยไปถึงพลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีด้วยนะถูกถามคำถามนี้เดียวกันเลยนะคะ
ซึ่งคำตอบของนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับถามเกี่ยวกับข้อเสนอของนายยงยุทธ์
ที่ถามที่บอกว่าตั้งโต๊ะขึ้นมาเจรจาดีไหม

ผมก็ไม่ได้สนใจนะ เพราะผมยึดมั่นในหลักการของรัฐบาลนะครับ การจะเจรจากับคนการจะพูดกับคนทำไมจะต้องไปเจรจาแล้วมีการสู้รบกับเขาเหรอ นะเขาไม่ได้สู้รบกับผม ไม่ใช่สงคราม เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยหลักการก็คือเจรจากับผู้ผลิตผู้หลบหนีคดีไม่ได้ ถ้าคิดว่าไม่มีความผิดก็กลับมาสู้คดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะแล้วกฎ
ที่มีความผิดก็กฎหมายปกติไม่ใช่กฎหมายสี่สี่อะไรของผมเมื่อไหร่สักอย่างเลยนะเป็นกฎหมายปกติทั้งสิ้นนะครับ
กันหน่อยนะการบ้านสิ่งที่กรกตต้องทำตอนนี้คือ
หนึ่งไปหาคำตอบให้ได้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
คำว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วันตั้งแต่พรบ กฎหมายลูก
ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสออกเนี่ย
วันนับจากวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม
ไปจนถึงวันประกาศผลรับรองสอสอหรือเปล่า
นิยามมาให้ได้นะคะอันนี้สิ่งที่ต้องทำ
แล้วต้องไปสรุปให้ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
วันที่จะมีการเลือกตั้งวันไหนกันแน่
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวออกมานะคะว่า
วันที่สิบหรือเปล่าคือเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ท่านอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตบอกว่า
คือก็ไม่ได้ตอบนะคะว่า ผมไปบอกว่าวันที่สิบนะ

สรุปแล้วก็ขับมาคลุมเคลืออีกครั้งสำหรับวันเลือกตั้ง